มาดูแม่ค้าขายเสื้อผ้ามือสองออนไลน์ที่เพชรบูรณ์นะคะ
แม่ค้าคนนี้บอกว่าปกติก็ขายออนไลน์อยู่แล้ว
ยอดคนมาดูหลักสิบอะสี่สิบห้าสิบคน
แต่พอเธอทำแบบเนี้ยคนมาดูเธอเนี่ยนะเป็นหลักพันโอ้โห
เธอแต่งผีเลยค่ะอ่าแล้วเธอบอกว่าไอ้เสื้อผ้ามือสองที่เอามาขายอะ
เจ้าของเคยตายตายไปแล้ว แล้วตายด้วยสาเหตุอะไรเธอบอกหมดเลยนะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่น่าเชื่อนะกลายเป็นขายดีอะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ขอคนรับได้ ยายบอกว่าขอคนรับสภาพได้ คือเสื้อผ้าส่วนนี้คือส่วนหนึ่งมาจากคนที่ตาย
แล้วหรือไม่ตายอันนี้ยายก็ไม่รู้แต่การผ่านการบังส ผ่านการบังสกุลมาแล้วทุกตัวจ้าวันนี้ชุดน่ารักเด้อน่ารักเหรอ สนับสนุนโดย ใครวะตัวเนี้ย ใคร แล้วเธอแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้ แล้วเธอขายเสื้อผ้าของคนตาย
โอ้โหแล้วมีเพลงด้วยเหรอ น่าใส่ไหมคะ
แล้วรู้ด้วยว่าตายด้วยสาเหตุอะไร แต่ถือว่าเธอมีจัญญบันของความเป็นแม่ค้า
บอกก่อนนะไม่รู้ตายหรือไม่ตายแต่ผ่านการบังสกุลมาแล้ว
เธอบอกความจริงแต่เธอบอกว่าคือก็มีเสื้อผ้ามือสองที่คนฝากขายที่

แยกไว้ชัดใช่ไหม ใช่แยกไว้ชัดเจน
ปนกันนะใช่ค่ะแต่พอทำอะไรแปลกใหม่แบบเนี้ย
คนดูเยอะแล้วก็ขายดีค่ะครับ
เธอชื่อนางสาวกนิษฐาทองนาคอายุสี่สิบปีนะคะ
บ้านเธออยู่ที่ตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ

เป็นลักษณะของเพลิงพัก
ทำด้วยสังกษีแบบง่ายอะค่ะ

อันนี้เขาเรียกสตูดิโอเห็นไหม
นี่ไงมีฟงมีไฟนะไม่ธรรมดา
เขาจัดไฟเห็นไหมแล้วก็มีเสื้อผ้าแขวนอยู่
มีป้ายติดค่ะ อืม ว่าเจ้าของตายด้วยสาเหตุอะไร

แต่เพิ่งมาแต่งหน้าผีเมื่อสามเดือนก่อน
สาเหตุที่แต่งเป็นผีก็เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่ง
น้ำปลาปลาไม่ไหลไม่ได้อาบน้ำ

แล้วคนดูเยอะจากเดิมคนดูสี่สิบคน
พอแต่งแบบนี้คนดูสี่พันอะ ยอดขายก็เพิ่มขึ้นด้วย โอ้โห ครับ
วันแรกที่เธอแต่งผีแล้วขายของเธอบอกว่าโดนเลยทำไมฮะ
เจอดีเลยเหรอตีหนึ่งค่ะกำลังเฟซบุ๊กไลฟ์อยู่อืม
ตัวไปหยิบกางเกงครับเพื่อจะหยิบมาโชว์ให้กับลูกค้าอืม
อยู่ดีมีกลุ่มควันสีดำลอยผ่านหน้า แล้วหายไปทางศาลพระภูมิและสารเจ้าที่ที่อยู่ข้างบ้าน
โอ้นี่ขายตอนตีหนึ่งด้วยเหรอ อื้อหือ ตีหนึ่งยังขายของอยู่ เธอ
บอกโอ้โหขนลุกมากแล้วก็มีเสียงดังเหมือนกับมีอะไรหล่นอยู่ด้านหลัง
ครับเธอก็เลยบอกว่าไม่ได้คิดจะลบหลู่นะทำมาหากินนะ
ถ้าเธอทำผิดอะไรไปขออภัยด้วยแล้วก็ปิดการขายค่ะครับ
จากนั้นทุกคืนก่อนจะเฟซบุ๊กไลฟ์ขายของเธอต้องไปจุดทูปขอขมา
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางและดวงวิญญาณก่อน
แล้วก็ไม่มีอะไรแปลกเกิดขึ้นอีกเลย
บอกกับเจ้าของก่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวเสื้อผ้าพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพี่เอามาขายเนาะแล้วขายแล้วเดี๋ยวเงินอะพี่จะแบ่งเอาไปทำบุญให้นะอะไรเงี้ยให้เรียกลูกค้ามาดูพี่นะ
ตรวจตรวจเสร็จแล้วกลับมาก็เอามาขาย
เธอก็เลยบอกว่าช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะ ครับ
เสื้อผ้ามือสองที่เอามาขายบางส่วนเจ้าของเขาก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ
แต่บางส่วนเจ้าของเขาตายแล้วจริงก็มีนะคะ
เป็นลักษณะแบบที่ว่าญาติพี่น้องเขาก็อาจจะเก็บเสื้อผ้าของผู้ที่เสียชีวิต
ใช่เอามาขายต่อมือสองเธอก็รับมาอย่างนี้ใช่ไหม
แต่เธอผ่านการบังสุกุลแล้วเธอบอกก็แบบทำพิธีอะไรเรียบร้อย เรียบร้อยก่อน
ค่ะหลายคนถามว่าทำแบบนี้กลัวหรือเปล่า
บอกก็ไม่กลัวก็รายได้ส่วนหนึ่งที่เธอขายแบบนี้เธอก็เอาไปทำบุญนะ
ให้กับทางกู้ชีพกู้ภัยครับแล้วก็ซื้อโรงศพบริจาคด้วย
ก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ใครสนใจก็ขอเชิญฮะ ตีหนึ่งคืนนี้ นะคะ ลองดูค่ะ